เป็นความเดือดร้อนของคนที่เขาเลี้ยงปลาในกระชัง
รายเอาเรือประมงออกมาเป็นร้อยลำครับ
ขวางฮะขวางตรงทะเลสาบสงขลา
ขวางอะไรอะขวางเรือขนถ่ายน้ำมัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคุณวรพรครับ
น้ำมันมันรั่วน้ำมันมันรั่ว
แล้วปลาที่เขาเลี้ยงในกระชังน็อกน้ำตายมาเป็นสัปดาห์กว่าแล้ว

เนี่ยฮะกระชังปลาที่ผมบอกเนี่ย
ตายเนี่ยนี่ใกล้แล้วนี่ออกซิเจนน้อยแล้วเนี่ย

สิงหานครจังหวัดสงขลานะครับอยู่ติดกับท่าเรือของบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่ง
รวมตัวกันประท้วงเอาเรือประมงออกมาเป็นร้อยกว่าลำนะครับ
ปิดร่องน้ำทะเลสาบสงขลาไม่ให้เรือขนถ่ายน้ำมันเข้าเทียบท่า
ถ้าไม่มีบริษัทน้ำมันออกมารับผิดชอบ
หลังจากวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาครับมีคราบน้ำมันลอยมากับน้ำทะเล
แล้วเข้าไปในกระชังปลาห้าร้อยยี่สิบแปดกระชังคุณผู้ชมดูตอนมันเข้าใหม่ๆดิ
ดูสีน้ำสิครับนะฮะทำให้ปลากระพงขาวปลาหมอทะเลปลาเก๋าปลาอังจอ
ที่เลี้ยงไว้ล้วนแต่โอ้โหปลามีราคาปลาทำอาหารใต้ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับน็อกน้ำตายฮะ
ปลาทั้งหมดยังเป็นลูกปลาอยู่นะครับ
จะเอาลงน้ำได้เมื่อเดือนมกราคมเนี่ย
แล้วก็เตรียมจะขายสู่ตลาดช่วงตุลากับพฤศจิกา

เจ้าของกระชังปลาเนี่ยครับแจ้งหน่วยงานให้มาตรวจสอบ
แล้วก็เรียกร้องให้บริษัทน้ำมันรับผิดชอบ
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วเงียบฮะ
มีแต่ส่งพนักงานมาซับคราบน้ำมัน
เจ้าของกระชังปลานะครับไปยื่นข้อตกลงกับบริษัทน้ำมัน

ไม่ให้เรือขนถ่ายน้ำมันเข้ามาเทียบท่า
ส่วนความเสียหายของเจ้าของกระชังปลา
รวมแล้วสามล้านได้ฮะสามล้านบาทได้
เจ้าของกระชังปลายื่นข้อเสนอต้องชดใช้กระชังละ ห้าพัน บาท
แต่บริษัทน้ำมันขอชดใช้กระชังละ สองพัน บาทเท่านั้น

ตอนนี้ก็รอมาเจรจากันใหม่
ถ้าไม่ได้ข้อตกลงก็ปิดไปเรื่อย
นายวิรชาติพันชนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตะบนหัวเขาเปิดเผยบอกว่า
วันนี้เนี่ยจะมีเรือเข้ามาเทียบท่าขนถ่ายน้ำมัน แปดถึงเก้า ลำ

ทำให้บริษัทน้ำมันได้รับผลกระทบไปร้อยล้านบาทต่อวันนะครับ
เอาลองฟังคุณวีรชาติหน่อยฮะ เรือที่เข้ามาในใน ฝั่ง จะเข้าไม่ได้นะ วันหนึ่งประมาณแปดเก้าลำวันละประมาณหนึ่งร้อยล้าน ผลสรุปคือชาวบ้านเรียกร้องให้ชดเชยค่าเสียหาย กระชังละ เจ็ดพัน บาท
นายเจษฎาจิตรัตน์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ลงพื้นที่ไปเจรจากับเจ้าของกระชังปลาแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบครับ
ค่ะ อ่าวตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น